คลายล็อกคืนข้ามปีต้องบอกแบบนี้

เพราะว่าปัจจุบันนี้นะฮะที่เขาให้ดื่มเหล้า

คืนสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับได้ถึงตีหนึ่ง
แต่ว่าต้องเป็นร้านโล่งนะฮะ
คือห่วงเรื่องของโควิดก็ห่วง

พาดหัวด้วยกินเหล้าเมาแล้วก็ตีกัน

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ท่านในฐานะผอสบควันนี้
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสบคนี่แหละนะครับ
ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบแบ่งตามระดับพื้นที่ดังนี้

และพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว แปด จังหวัด

ต่อเนื่องนะครับถึงตีหนึ่งของวันที่หนึ่ง

เฉพาะร้านที่เปิดโล่งอากาศอากาศท่านต้องถ่ายเทสะดวก
ทั้งนี้ให้เคร่งครัดตามมาตรการป้องกันควบคุมโรค
ของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้
ท่านนายกรัฐมนตรีย้ำถึงสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้นะครับ
ถ้าอยากจะฉลองกันอย่างมีความสุขท่านยังมีเวลา
คือเร่งฉีดวัคซีนซะให้ครบสองเข็ม
คือในส่วนของทางราชการสั่งการไปแล้วนะครับ
เตรียมพร้อมฉีดวัคซีนหากใครจะไปท่องเที่ยว
ที่มีการจัดงานที่มีคนรวมตัวกันเยอะ
ต้องมีมาตรการหลายอย่างให้รอฟังรายละเอียด

แต่ขอสรุปว่าปีใหม่จัดได้ครับ

ดังนั้นทุกคนควรเร่งฉีดนะครับให้เร็วที่สุดครับ

ในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็ม
ผู้ที่จะเที่ยวงานต่างเหล่านี้ต้องระมัดระวังตรงนี้นะ
เราก็ได้สั่งการไปแล้วให้เตรียมความพร้อมในเรื่องการฉีดวัคซีน

เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ฉีดยังมีเวลาอยู่นี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
ห่วงเวลาการจัดงานก็ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะ
อันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับร้านค้า
แล้วก็คนที่อยากจะเฉลิมฉลองสังสรรค์ด้วย
หนึ่งคืนนะคะในคืนข้ามปีนะคะ